คุณผู้ชมฮะแล้วก็เมื่อเช้ามีเหตุเพลิงไหม้
ร้านขายอาหารในตลาดนัดนะที่สมุทรปราการนะครับ
โอ้โหชาวบ้านชาวช่องเขาแตกตื่นเลย
พ่อค้าแม่ค้าก็แตกตื่นแล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไประงับเหตุ
สุดท้ายนะพยายามหาสาเหตุว่าทำไมเกิดเพลิงไหม้ขึ้น
คุณเชื่อไหมฮะหนุ่มเมายาทะเลาะกับเพื่อน
ไประบายอารมณ์จุดไฟเผาซะงั้น
ไปดูตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้หน่อยนะครับ
เนี่ยกลัวกลัวกลัวเพลิงมันจะลุกลามนะคุณนะ
เพราะตรงนั้นเหมือนเป็นเต็นต์แล้วก็เป็นร้านเป็นเพลิงอะไรแบบนี้นะครับ
ก็เพลิงไหม้บริเวณร้านขายอาหารในตลาดเรือบิน
หมู่ที่สิบตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยายามที่จะสกัดเพลิง
ใช้เวลาสิบห้านาทีเพลิงสงบลงนะฮะ
ตรวจสอบว่ามีเต็นต์ร้านค้าเสียหายเท่าไหร่

ก็มีร้านขายหน้ากากอนามัยในตลาดถูกก้อนหินทุบแตกทั้งสามด้านด้วย
ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบคุณ
แล้วก็ยังมีการพบกองเลือดที่พื้นเป็นทางเลยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่มีใครเจ็บใครอะไรหรือเปล่านะฮะ
หลังเกิดเหตุเชื่อไหมครับว่า
ชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ค้า
ช่วยกันตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้ที่หลังตลาด
ห่างออกไปประมาณหนึ่งร้อยเมตรห่างจากจุดเพลิงไหม้เนี่ยนะครับ
คนก่อเหตุคือนายวิชาญท่าประหารอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดชัยนาธฮะ
ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย

พอถึงที่เกิดเหตุจุดไฟแชคเลยคุณ
จุดไฟตรงกระสอบปุ๋ยตรงร้านค้า

แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าเห็นเข้าเลยวิ่งไล่กวดเลย
วิ่งไล่จับไปตามตลาดนี่แหละครับ
ระหว่างที่ไล่จับผู้ก่อเหตุก็ใช้หินทุ่มใส่
ทุ่มใส่พ่อค้าแม่ค้าที่ตามไล่จับนะฮะ
ร้านค้าได้รับความเสียหายนะครับ
กระจกของเมื่อกี้ไงร้านขายหน้ากากอนามัยเลยแตกไง
แตกไปสามบานเนี่ยนะฮะขณะที่ผู้ก่อเหตุ
ยังอยู่ในอาการคล้ายคนเมายานะครับ
พูดจาวกไปวนมาบอกว่ามาหาเพื่อนที่ตลาด
แล้วมีปากเสียงกับเพื่อนเลยหงุดหงิดอารมณ์เสีย
เดินมาไปเรื่อยไม่รู้จะระบายกับใคร

เผากระสอบปุ๋ยซะเลยไฟมันลุกลามขึ้นนะครับ
แล้วทีนี้รอดูก่อนถ้าไฟมันดับจะจุดใหม่คุณ
แต่ปรากฏว่าไฟไม่ดับนะฮะไฟก็ลุกลาม
ชาวบ้านชาวช่องพ่อค้าแม่ค้าก็ไล่ตามจับ
โดยระหว่างที่ตำรวจสอบถามอยู่นะฮะอยู่
นายวิชาญแกล้งนอนหลับไปเฉยเลยคุณ

ไม่ได้จดนะผมก็ดับมาไง ไม่จ่ายเงิน อุ้ยเงินเยอะนี่ นี่ เงินสองหมื่น
โอ๊ยเงินเยอะนี่

ดูบัตรดูอะไรเดี๋ยวมีบัตรไหม

เฮ้ยมึงทำให้หลับต่ออีกนะ
แกล้งหลับซะเลยนะหลับนิ่งเลยนะฮะ
แต่ว่าเมื่อกี้ได้ฟังไหมครับเขาพูดจาวกวนนะ
เขาบอกว่าผมเนี่ยจุดจริงนะจุดไฟแชคไปติดกระสอบปุ๋ยจริง
แล้วไฟมันก็ดับไปแต่ที่เพลิงมันลุกไหม้ขึ้นมาใหม่เนี่ย
มีคนอื่นมาจุดซ้ำไม่ใช่ผม

แต่ว่าตำรวจสภบางพลีก็คุมตัวนายวิชาญ
ไปตรวจหาสารเสพติดนะฮะแน่นอนฮะ

นำตัวส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ